คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ให้ค่ะที่พัทลุงที่เมื่อวานนี้ค่ะ
มีผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์จริงแล้วเนี่ยเขาอยู่ในเรือนจำพัทธลุงนั่นแหละ
แต่เขาติดโควิดสิบเก้าก็เลยนำตัวเขาออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ผู้ต้องหาคนนี้หนีออกจากโรงพยาบาล ไปขโมยรถจักรยานยนต์ ครับ
คนที่เขาจอดเสียบกุญแจรถคาไว้หนีไปเลย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไล่ล่าพอเจอตัวปุ๊บเนี่ยเขาสู้
แล้วเหมือนกับแย่งปืนตำรวจมาจะยิงใส่ตำรวจตำรวจเลยยิงสวนไป
วิสามันเลยนะคะคือผู้ต้องหาคนนี้คือเสียชีวิตเลย
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คือเมื่อวานเนี้ย
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทธลุงตำรวจสภ.ตะโหมดก็ไปตรวจสอบนะคะ
ที่ถนนทงชัยซอยหนึ่ง
เพราะว่าได้ข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่วิสามันผู้ต้องหา
นี่ค่ะก็เลยไปตรวจสอบ
นายประพัทธ์หนูปานอายุยี่สิบหกค่ะ
ผู้ต้องหาคนนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์
คือจริงแล้วเขาก็อยู่ในเรือนจำพัทธลุงนั่นแหละ
แต่ว่าเขาติดโควิดสิบเก้าก็เลยถูกส่งไปโรงพยาบาลพัทธลุง
คือตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
แต่เมื่อวานนี้ช่วงสายผู้ต้องหาคนนี้
หนีออกจากโรงพยาบาลพัทธลุงแอบออกมาจากตึกผู้ป่วย
พรพันธ์ทองคำอายุสามสิบหกบังเอิญเธอเสียบกุญแจคาเอาไว้
ขโมยแล้วขี่หนีแล้วมันก็มีกล้องวงจรปิดไงคะ

พอสองทุ่มตำรวจก็วิสามัน
ผู้ต้องหาคนนี้เสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพคือนอนหงายนะคะก็ใส่หน้ากากอนามัยอยู่
แล้วก็มีปืนเก้ามอมอตกอยู่ที่ข้อศอกด้านขวา
สภาพของปืนนะคะคือขึ้นลำแล้วพร้อมยิงพร้อมใช้งานแล้วนะคะ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกของผู้ตายตกอยู่ใบหนึ่ง
รถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาพยายามจะขี่หนีค่ะก็ล้มอยู่
นี่คือที่จุดที่มีการวิสามันนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเนี่ยค่ะผู้ต้องหาคนนี้
เขาเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ในเรือนจำอยู่แล้ว
แต่ติดโควิดสิบเก้าแล้วไปอยู่โรงพยาบาลพัทธลุงแล้วหนี
คือตอนหนีอะค่ะตำรวจเขาก็พยายามไล่ล่าตามหา
ว่ามีคนเห็นผู้ต้องหาคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับเข้าไปในพื้นที่อีกรอบหนึ่ง
ดาบตำรวจอดุลน้ำมณีอยู่ใกล้ที่สุดเลยขับรถไปก่อนเลย
แล้วก็เรียกผู้ต้องหาให้หยุด ผู้ต้องหาหยุดจริง หยุด ทิ้งรถจักรยานยนต์ล้มลง
แต่ผู้ต้องหาวิ่งเข้าหาตำรวจเลยนะคะ วิ่งเข้าหาดาบตำรวจอดุลเลยนะคะ ครับ
แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันผู้ต้องหาแย่งปืนมาได้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาแย่งปืนตำรวจมาได้แล้วเหมือนกับกำลังจะยิงใส่ตำรวจเลย
จังหวะเดียวกันมีตำรวจอีกสามนายมาสมทบพอดิบพอดีก็ตะโกนบอกให้นายประภัสคนนี้ทิ้งปืนทิ้งปืนมอบตัวซะ
แต่เขาไม่ยอมมอบตัว เขาเนี่ยหันปืนเก้ามมที่ดึงมาจากตำรวจได้อะค่ะ
แล้วกำลังจะยิงใส่ตำรวจตำรวจเห็นท่าไม่ดีเลยยิงสวนไป
ทำให้นายประพัทธ์ผู้ต้องหาคนนี้เสียชีวิตณจุดนี้นะคะ
แล้วก็มีการแย่งปืนนะครับมีการแย่งปืนของเจ้าที่ตำรวจไป
จะทำการ ยิงเจ้าที่ตำรวจ นะครับในระหว่างนั้นเนี่ย
แล้วก็มี เจ้าที่ตำรวจนายอื่นเข้ามา นะฮะ
ก็เข้ามา บอกให้ มอบตัวนะครับว่าตัวเองแสดงตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจ
ให้เขาหยุดเขาก็ไม่หยุดหลังจากนั้นเขาได้ขึ้นลำ
แล้วก็จะยิงเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจเราก็เลยเห็นว่า
มันเป็นภัยอันตรายที่ใกล้จะถึงตัวแล้วก็เลยยิงสวนไป
สำหรับประวัติของนายประพัฒน์หนูปานอายุ ยี่สิบหก คนที่ถูกวิสามันเนี่ยนะคะ
คือเป็นผู้ต้องขังอยู่ในระหว่างการสอบสวนของสพป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
คดีชิงทรัพย์คือชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์นะคะเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ของปีนี้นี่แหละ
ถูกตำรวจสพนจิกจังหวัดปัตตานีจับกลุ่มในข้อหายาเสพติดด้วย
คือพ้นโทษในข้อหายาเสพติดทางสพป่าบอนก็อายัดตัวมาดำเนินคดีต่อในข้อหาชิงทรัพย์
เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ฝากขังที่เรือนจำกลางพัทธลุง
เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมทีเนี้ยทางเรือนจำก็ต้องมีการตรวจโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าอ้าวนายประพัทธ์ติดโควิดสิบเก้าก็ส่งไปโรงพยาบาลพัทลุง
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม นายประพัทธ์หนีออกจากโรงพยาบาลนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงสายสายนะคะและสุดท้ายก็ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรม
นายประพัทธ์เนี่ยคือเขาก็มีคดีติดตัวหลายคดีค่ะชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยาเสพติด
ครอบครองปืนก็เข้าเข้าออกออกเรือนจำอยู่หลายรอบในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลานะคะ
ทีนี้ค่ะทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
เลยบอกว่าเบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อนค่ะ
ขอกักตัวตำรวจทั้งสี่นายที่อยู่ในพื้นที่
ระหว่างการควบคุมตัวผู้ต้องหาคนนี้แล้วก็มีการวิสามันนะคะ

กักตัวก่อนเพราะว่านายประพัทธ์คือติดโควิดแน่แน่ ครับ
ทีนี้ค่ะก็ให้ตำรวจทั้งสี่นายนี้ไปคัดกรองโควิดสิบเก้า
รอผลตรวจจากทางโรงพยาบาลพัทธลุงนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวมีการสอบสวนกันต่อว่าลักษณะที่เกิด

ส่วนร่างของนายประพัทธ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็เก็บไว้ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
เพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ